ไปดูเซเลบริตี้ชื่อดังกันบ้างนะคะ

เธอถูกโจรบุกปล้นกลางดึก
ภายในห้องพักส่วนตัวที่กรุงปารีสค่ะ
ขณะที่เดินทางไปร่วมงาน
โดยคนร้ายได้ทรัพย์สินมีค่า
ไปกว่า สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
เหตุบุกปล้นนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ในช่วงเวลาตีสามตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ขณะที่คิมคาเดเชียนเวส

โดยขณะเกิดเหตุค่ะสองคนร้าย
ซึ่งได้สวมหน้ากากอำพรางใบหน้า
แล้วก็แต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บุกเข้าไปในห้องพักส่วนตัวของเธอ

มูลค่าก็รวมแล้ว สี่สิบ ล้านบาท

คานเยเวสซึ่งเป็นสามีของเธอ
กำลังขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในงาน
ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ซึ่งคานเยค่ะก็ได้ประกาศยุติการแสดงทันที
แล้วก็วิ่งลงจากเวทีไปอย่างรวดเร็ว

ถูกบุกปล้นในกรุงปาริส

บรรดาแฟนเพลงแต่อย่างใด
หลังเกิดเหตุค่ะโฆษกส่วนตัวของคิมคาเดเชียน

ขณะนี้เธอยังคงอยู่ในอาการที่ตกใจเป็นอย่างมาก
แต่เธอก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใด
ขณะนี้ก็กำลังเร่งประสานกับตำรวจ
เพื่อที่จะสืบหาตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ